คุณผู้ชมตามต่อค่ะคดีเจ๊แดงที่บึงการนะคะ
เจ้าของร้านขายของชำถูกฆ่าปาดคอแผลที่คอนี่เวอะหวะหวิดขาดเลยนะคะ
ยังจับผู้ก่อเหตุไม่ได้ตำรวจบอกว่าตอนนี้สอบปากคำบุคคลต้องสงสัยไปสิบห้าปากแล้วนะคะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะแต่มันมีประเด็นที่น่าสงสัยอยู่สักสองสามอย่าง
หนึ่งก็คือมีเยาวชนคนหนึ่งอยู่ดีก็หายออกไปจากพื้นที่หลังจากเกิดเหตุ ครับ
สองก็คือมีใครก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีโทรศัพท์ไปหาเจ๊แดงก่อนจะเกิดเรื่อง
เจ๊แดงจะถูกฆ่าตายไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์นิดเดียวค่ะเจ๊แดงก็คือนางอนัญญาบุญปากดีอายุสี่สิบเจ็ดปี
เจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
ถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้านนะคะชั้นล่างจะเป็นร้านขายของ
บ้านก็คืออยู่ด้านบนคนร้ายเอาของมีคมปาดคอแผลเวอะวะเกือบขาดนะคะ
นอนจมกองเลือดอยู่บนเตียงนอนนะคะอันนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญในพื้นที่เลยนะ
แล้วยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปเก็บตัวอย่างดีเอนเอลายนิ้วมือผู้ต้องสงสัย
แล้วก็เริ่มสอบปากคำพยานแวดล้อมผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงกาล
ประชุมเร่งรัดให้ชุดคลี่คลายคดีตามคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ

แล้วตอนเช้าเนี่ยนะคะมีรายงานว่าตำรวจเรียกตัวผู้ต้องสงสัยมาสิบห้าคนเลยนะคะ
คนมาสอบปากคำมาเก็บตัวอย่างลายนิ้วมือ
ทรัพย์สินที่หายไปญาติเจ๊แดงบอกว่าของที่หายก็มี
สร้อยข้อมือค่ะเป็นทองน้ำหนักสามบาทหนึ่งเส้น
แหวนทองอีกสองวงมีกระเป๋ามีโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เงินสดที่ได้จากการขายของน่าจะหลายหมื่นบาทอยู่
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้หญิงคนนึงนะคะ
เป็นข้าราชการในพื้นที่เป็นเพื่อนกับเจ๊แดงมาหลายปีแล้ว
ให้ข้อมูลว่ามีลูกน้องของเธอเนี่ยสามคนชายหนึ่งหญิงสอง
เห็นเจ๊แดงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนถูกฆ่าตายค่ะ
ลูกน้องทั้งสามคนให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุเพิ่งจะกลับจากไปร่วมงานบวช
แล้วก็พากันดื่มสังสรรค์ที่บ้านเพื่อนในกลุ่ม
เจ๊แดงก็ไม่ได้ดื่มเยอะนะแกก็ดื่มแหละแต่ไม่เยอะ
สักสี่ทุ่มเจ๊แดงบอกว่าเห็นเครื่องดื่มหมดแล้ว
กลับบ้านจะเอาเครื่องดื่มมาให้เพิ่ม
ก็นั่งคุยกันต่อสักพักหนึ่งมีสายโทรศัพท์เข้ามาหาเจ๊แดง
แดงก็รับสายได้ยินเสียงเจ๊แดงพูดว่า
จะกลับเดี๋ยวนี้แหละ แล้วเจ๊แดงก็ขอตัวกลับไป
มารู้อีกทีตอนเช้าเจ๊แดงตายคำถามคือ
ใครโทรหาเจ๊แดงเหมือนเรียกเจ๊แดงให้กลับบ้าน

แต่พอกลับบ้านไปคือถูกฆ่าตายเลยไงคะ
ตอนนี้ก็ทั้งสามคนนี้จะต้องไปให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
เพราะว่าเป็นคนที่เห็นเจ๊แดงครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะถูกฆ่าตายแล้วก็เห็นว่าเจ๊แดงรับสายใครก็ไม่รู้

นิดๆแกก็พอดีบ่พอก็เลยให้แกกลับมาแกสิเป็นคนบริการดีค่ะ กลับมาเอากลับมาเอาอันเหล้าเอาเบียร์ไปให้
ไปให้แล้วบัดนี้ พอดีก็นั่งอยู่นำกันคราวหนึ่งมันยืนให้แก
แกก็กิน แกว่าพ่อแล้ว
ก็เลยมีโทรศัพท์เข้า

แกก็เลยว่าเมื่อเดี๋ยวนี้ล่ะ
แกก็เลยขอตัวนำหมู่เมือมาบ้านค่ะ
กะโบกะเหตุการณ์กับบ่คือฝัน
พอเมื่อเช้ามาตีสี่ก็
คอนะคะไปเห็นกับยังท่านอาบน้ำเสียหาชุดเดียวค่ะ
ชุดที่ที่ใส่ไปหาหมู่ค่ะ

โอ้โหผู้ต้องสงสัยตั้งสิบห้าคนเลยเหรอ

ผู้ต้องสงสัยสิบห้าคนที่ว่านี้คือใคร
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า สิบห้า คนที่ว่านี้เป็นกลุ่มที่เคยมีความขัดแย้งกับเจ๊แดงมาก่อน
ในกลุ่มนี้มีเยาวชนด้วยนะคะที่ติดหนี้เจ๊แดง
เพราะไปเซ็นบัตรเติมเงินเพื่อเอาเงินไปเล่นเกมเล่นพนันออนไลน์
ทีนี้ค่ะพอสอบปากคำคนที่น่าสงสัยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะ
มีเยาวชนคนหนึ่งหนีหายไปเลย
ไม่ยอมมาตามนัดด้วยแล้วออกจากพื้นที่ไปเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังตามตัวนะคะแต่ก็เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะคะ
แต่หนีทำไมทำไมไม่มาเจอตำรวจไม่มาให้ปากคำ
หนีทำไมเนี่ยตรงนี้หนึ่งประเด็นที่ต้องสงสัย
ทีนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงการก็เลยบอกว่า
แล้วคนที่ถูกเรียกมาสอบปากคำแต่ละคนนะ
หลายคนตอนนี้ขยายผลอยู่นะคะ
ตำรวจบอกว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้ค่ะ
ไหนก็ไหนขยายผลเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ไปด้วยเลยนะฮะ

ว่ามันหาง่ายเหลือเกิน ทุกผู้ชมครับ นั่นสิ